มีปัญหาของผู้ที่ให้เช่าบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียม
แล้วผู้ที่เช่านั้นก็ปล่อยอย่างสกปรกไม่ดูแลเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เป็นทาวน์เฮาส์ที่บางบัวทองแล้วก็คอนโดกลางกรุงย่านอินธรรมระ ยี่สิบห้า นะครับ

คือผู้ที่เช่านั้นปล่อยทิ้งสกปรกนะครับจนยากจะเกินรับได้
ซึ่งเจ้าของบ้านแล้วก็คอนโดก็ได้แต่หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้

อุปกรณ์และกรงเลี้ยงสัตว์ชำรุดรวมเก้ากรง
ถูกทิ้งเกลื่อนในคอนโดกลางกรุงย่านซอยอินธรรมระ ยี่สิบ
สภาพภายในห้องเหมือนแหล่งเพาะเชื้อโรค
ถูกปกคลุมไปด้วยหยักย่ายระยงระยางระหว่างตรงกับผนังห้อง
ฝ้าตกกระจายอยู่ภายในกรงและบนพื้นห้องมีมูลสัตว์
มีเปลือกเมล็ดทานตะวันจำนวนมาก
ตู้เย็นอยู่ในสภาพใช้กันไม่ได้
ด้านในพบว่ามีแมลงสาปจิ้งจกน้ำดื่มและของกินต่างที่หมดอายุ
บริเวณหลังห้องเต็มไปด้วยมูลสัตว์กระจัดกระจายจำนวนมาก
ทำให้พื้นที่รอบห้องนั้นมีแต่สิ่งสกระปรก
นายศิววงศ์แพรอนุสรณ์เปิดเผยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีหญิงอายุประมาณ สี่สิบ ปี
อาชีพขายสัตว์เลี้ยงอยู่ที่สวนจตุจักรมาเช่าห้องไว้
โดยบอกว่าจะเอาไว้อยู่อาศัยและได้จ่ายค่าเช่าห้องให้ทุกเดือน
จึงไว้ใจแต่ไม่ได้เดินทางมาตรวจสอบดูห้องเช่า
กระทั่งเมื่อสองเดือนที่แล้วได้ขอคืนห้อง
แต่ผู้เช่าไม่พร้อมคืนและไม่สามารถติดต่อได้
เขาจึงเปิดห้องดูก็ตกใจกับสภาพที่เห็น
ความรู้สึกคือเสียดายห้องมากเลย แล้วก็เราคิดว่าเราอยู่กันมานานแล้วเราก็คุยกันเราก็ติดต่อกันมานานอยู่แล้ว เราคิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเรานะครับ เพราะว่าดูจากเขาแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนที่จะทำให้ เป็นแบบนี้ได้นะครับ เราก็เสียใจ เสียใจนิดนึงนะห้องเราพังมากเยอะมากเขาปรับเปลี่ยนห้องเราโดยที่ไม่ได้ชี้แจงเราเลยนะครับ
เขาเปลี่ยนแอร์ของห้องเราใหม่นะฮะก็คือปรับเปลี่ยนของเราใหม่
คือไม่เข้ามาดูแลทำความสะอาดอะไรให้เราเลย
ไม่ชี้แจงเราเลยสักอย่างแล้วก็หายไปเลย
จากที่ดูนะครับน่าจะเป็นพวกหนูแฮมสเตอร์
หรือไม่ก็เป็นพวกเต่ากระต่ายอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าไปเลี้ยงอะไรคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้
ไม่ต่างจากบ้านทาวน์เฮาส์ย่านบางบัวทองหลังนี้
หลังพบว่าผู้เช่าทิ้งข้าวของเครื่องใช้
เกลื่อนเต็มบ้านส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปทั่วพื้นที่
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
พบว่าข้าวของเครื่องใช้ถูกทิ้งเกลื่อนทั่วบ้าน
ทั้งเครื่องมืออะไหล่ยนต์และอุปกรณ์ช่าง
ด้านในรายล้อมไปด้วยของสะสมขวดพลาสติกและเศษขยะจำนวนมาก
ส่งผลให้บ้านไม่สามารถเดินเข้าออกได้อย่างสะดวก
บริเวณหลังบ้านมีกรงสัตว์เลี้ยงมีกลิ่นสาบของสัตว์เลี้ยง
ชั้นบนมีสองห้องเต็มไปด้วยข้าวของที่ถูกวางกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ
สภาพบ้านเช่นนี้ทำเอาเจ้าของบ้านต้องประสบกับความเครียด
วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ อึ้งค่ะ เออไม่ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงค่ะ กลับออกมานี่กลิ่นมันขึ้นนะคะ
แล้วก็มึนหัวมากเลยค่ะน้องนั่งให้กลิ่นออกระบายออกจากตัวค่ะมันนั่งไปในรถไกลไงคะเราต้องกลับต่างจังหวัด
อย่างที่เห็นจนรู้สึกอัดอั้นมากเลยว่า
เพราะว่าเราไปเดี๋ยวนะเราเข้าไปดูบ้าน
แล้วเราก็ไปหาตำรวจที่สน.
เพื่อมาให้มาเป็นพยานนิดนึงว่าเราเข้าบ้านนะ
อะไรอย่างนี้มาดูให้หน่อยแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือขยะ

ตำรวจบอกว่าไปไม่ได้ถ้าคุณเคลื่อนย้ายทรัพย

แต่เครื่องมือเขาห้ามเอาออกไปนะคะ

พี่ติดค่ะว่าอะไรคือเครื่องมือ

ใครจะฟันทงให้พี่คะ
ใครช่วยมาฟันทงให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาเขาไม่มาฟันทงกับตัวเขาอะ

คุณมาชี้คุณเอาไปเลยของของคุณ

ทำไม ก็เลยเป็นกรณีที่พี่ยังไม่ไม่อยากจะเคลื่อนย้าย

ถ้าไปถามทนายอะไร

ส่วนเพื่อนบ้านใกล้เคียงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่

ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากกลิ่นมากพอสมควร

มารู้ขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้าน
หลังสืบทราบว่าเจ้าของบ้านประกอบอาวุธปืน
แต่เป็นเพียงคำบอกเล่าที่ยังไม่ได้รับการยืนยันข้อเท็จจริง
จนขณะนี้ยังไร้วี่แววการติดต่อกลับจากผู้เช่า

อยากให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน